ช่วงนี้สภาพอากาศที่เกาหลีใต้นะบางวันก็แดดร้อน
บางวันก็มีเมฆบางวันก็มีฝน
แต่ว่าเช็คปัจจุบันตอนนี้บอกแดดจัด
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ดังนั้นพาไปชุ่มฉ่ำกันที่เกาหลีใต้
เขาก็มีเทศกาลมีประเพณีในการฉีดน้ำใส่กันเหมือนกัน
คุณนี่โอ้โห นี่ฉันเห็นแบบนี้นึกถึงสงกรานต์
ถึงบ้านเรานะฮะคล้ายบ้านเราแหละนะครับ
นี่ประชาชนก็ใส่เสื้อกล้ามเสื้อยืดสบายมาคลายร้อนกันนะ
เป็นงานที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณ
หนุ่มสาวชาวเกาหลีใต้หลายพันคนออกไปร่วมสนุกและตัวเปียกปอน
งานเทศกาลปืนฉีดน้ำด้วยความชุ่มฉ่ำเพื่อคลายร้อน
ในช่วงที่อุณหภูมิกำลังสูงแบบที่ผมบอกคุณ
งานเทศกาลปืนฉีดน้ำจัดขึ้นตามท้องถนนใจกลางกรุงโซลนะฮะ
ซึ่งได้มีการปิดถนนหนึ่งวันเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ
ผู้คนจึงได้ออกมาฉีดน้ำดับร้อนกันอย่างที่เห็น
ผู้คนที่มาร่วมงานที่นี่บอกว่าอากาศมันร้อนจริงครับ
ทำให้เธอคิดว่าเทศกาลนี้จะช่วยให้เย็นแล้วก็สดชื่นมากขึ้น
เหมือนดูสิเหมือนสงการบ้านเราเลย
ขณะที่ผู้คนที่ออกมาฉีดน้ำกันอย่างสนุกสนาน

แล้วก็ฉีดน้ำเล่นกันแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้สำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้

วันเสาร์ที่ผ่านมาในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ

ขณะที่งานเทศกาลปืนฉีดน้ำจัดขึ้นสองวัน
คือเมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ
ไหนใครจะไปเที่ยวกรุงโซบอกสภาพอากาศกันหน่อยนะฮะ

ฝนสู้แล้วก็มีพายุฝนฟ้าขนองด้วยนะ
แต่อุณหภูมิยังสูงอยู่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์เลยก็จะมีลักษณะแบบนี้
คือจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ